แรนใหม่ไทยรัฐแอปพลิเคชันใหม่

แล้วคุณล่ะโหลดหรือยังถ้ายัง
รีบโหลดกันนะคะ รายการต่อไปนี้เป็นรายการ
ทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย สวัสดีครับ

อบตมหาสนุกมาแล้ว
ออมเบอร์โตมหาสนุก

แหมเปิดรายการกันแบบสบาย

ไม่ว่าจะบ้านเรือนวิถีชีวิต

มองไปทางไหนเนี่ยก็เต็มไปด้วยอารยธรรมของความเป็นล้านนาหรือไทยยวนเลยทีเดียวครับ
ตามแบบฉบับล้านนาหรือไทยยวนซึ่งวันนี้ครับ
เราเดินทางมามอบความสนุกสนานให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวล้านนากันที่จังหวัด

ที่นี่คือจังหวัดสระบุรีจริงใช่ไหมครับพี่ลิง
สวัสดีเจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทั่วฟ้าเมืองไทย
จูงมือบุตรฉุดมือหลานกำมือแฟน
ควงแขนแม่ยายมุ่งหน้าสู่
ทีวีกับรายการอบตมหาสนุ
แม่วันนี้นะครับต้อนรับกันอบอุ่นมาก
ใจนี่นะครับนึกว่าอยู่เมืองเหนือ
แต่ที่ไหนได้ห่างจากกรุงเทพนะครับ

อยู่ที่นี่ครับอบตดาวเรืองอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรี
แขกรับเชิญที่จะร่วมสร้างความ
ครื้นเครงให้กับเราในวันนี้ก็คือพี่สุนารีราชสีมา
มาแล้วตอนย้อนตะตอนย้อนตะตอนย้อนตอนย้อนตอนย้อน
ครับ ผม สวัสดี ค่ะ พี่น้องเจ้า เชียงของเชียงแสน
วงเขาบอกว่าเป็นชาวไทยยวน
ที่นี่นะ อย่างเท่อะมีบึงน้ำมีอะไรเป็นของตัวเอง
ตลาดน้ำกำลัง อ่ากำลังบูรณะใหม่

ใช่ เนี่ย เอ นะเพราะบรรยากาศข้างในทั้ง ข้างในเป็นแบบ เหมือน
ถ้าอากาศเนี่ยเย็นอีกสักหน่อยนะ นึกว่าอยู่เชียงใหม่เชียงรายเลย ฮะ
เอางี้ดีกว่า สวยมากบรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ
เขาบอกว่าไทยยวนเนี่ยยวนอันนี้คือโยนก โยนก ก็ คือแถวนู่นนะฮะโยนกค่ะ โยนกค่ะ
ลำปางเชียงใหม่เชียงรายเชียงแสนอะไรอย่างงู้น
มาตั้งรกรากอยู่ที่เนี่ยริม ฝั่งแม่น้ำป่า สักเนี่ย อืม อืม
เป็น ร้อยๆปีแล้วด้วย นะคะ อ่า โอเค เอาอย่างนี้
เพื่อให้ความกระจ่างมากขึ้นนะครับว่าโยนกนครอยู่ที่ไหนอย่างไร

หมู่เฮาชาวตำบลดาวเรือง ยินดีต้อนรับสู่อบตดาวเรือง
ตอนย้อนตะตอนย้อน
ทั้งหมดที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยครับ
ไม่ได้อยู่ที่แผ่นดินล้านนาทางเหนือของประเทศไทยเรานะครับ

เมืองหลวงของเราเพียงร้อยกว่ากิโลนิดเท่านั้นเองล่ะครับ

อบตดาวเรืองอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรี
ซึ่งที่นี่เนี่ยเขาดูแลอยู่สองตำบลครับ
นั่นก็คือตำบลดาวเรืองและตำบลนาโฉง
ที่นี่เนี่ยรวมกันแล้วมีทั้งหมดสิบหมู่บ้าน

และมีประชากรรวม สี่พันหกร้อยเก้า คน

เขาอบพยพมาจากเมืองโยนกนคร
หรือปัจจุบันก็คืออำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายนั่นเองล่ะครับ
อพยพมาเมื่อสองร้อยกว่าปีก่อนนู่นแล้ว
มาตั้งถิ่นฐานริมแม่น้ำป่าศักดิ์นี่แหละ
ซึ่งพวกเขาเรียกตัวเองว่าชาวไทยยวน
มีการสืบทอดขนบธรรมเนียมประเพณีจากรุ่นสู่รุ่น
และทุกวันเสาร์ครับเด็กที่นี่ก็จะมารวมตัวกัน
ที่ศูนย์วัฒนธรรมไทยยวนบ้านอาจารย์ทรงชัยแห่งนี้แหละครับ
สรรพศาสตร์วิชาความรู้เกี่ยวกับไทยยวนทั้งหมดเนี่ยครับ
ถูกรวบรวมไว้ที่นี่หมดแล้ว
อีกสิ่งหนึ่งที่เลิศล้ำเลอค่ามากถึงขนาดเข้าไปอยู่ในคำขวัญประจำตำบลเลย
นั่นก็คือ เจ้ากระชายนี่แหละครับ
เขาว่ากระชายเนี่ยเป็นสมุนไพรชั้นเลิศ
กินแล้วบำรุงกำลังดีนักแลล่ะครับ
ที่ขึ้นชื่อนะครับขนมเทียนแก้วเนี่ยก็อร่อยเด็ดสละตีไม่แพ้ใครในโลกเหมือนกันล่ะครับซึ่งขนมเทียนแก้วที่นี่ครับเขาไม่มีขายหน้าร้านนะอยากกินต้องสั่งเอาเท่านั้นมีออเดอร์ปุ๊บแม่ๆเขาก็จะมารวมตัวกันทำแบบที่เห็นนี่แหละครับเรียกว่าสดใหม่อร่อยหายห่วง รสมือก็เด็ดงานประดิษฐ์ก็เลิศ
ดูได้จากการปั้นดอกไม้ของแม่แม่ที่นี่แหละครับแถมเขาบอกว่าไม่ได้ร่ำเรียนที่ไหนมานะครับ
ฝึกฝนกันเองล้วนๆ ทั้งหมดนี้ครับหาชมหาชิมกันได้ที่ตำบลดาวเรืองอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรีแต่ถ้าหากไม่มีเวลาแล้วล่ะก็นั่งรออยู่ตรงนี้แหละครับเพราะเราเนี่ยรวบรวมทุกอย่างมาไว้ที่นี่แล้วในรายการ เอาละครับผมมาตรงนี้นะ
พอรู้ก็เป็นเขาบอกว่าเป็นดินวิทยาศาสตร์นะครับ ค่ะ
นี่ดูดอกกล้วยไม้เหมือนของจริงไหม
เหมือนมาก นะ สวยยิ่ง โดนแดดเนี่ยนะตั้งอยู่กลางแจ้ง

อันนี้ก็เป็นคนที่ไม่ได้เรียนจบด้านศิลปะ
คือชาวบ้านนี่แหละว่างจากนาไม่ได้ทำนาไม่ได้ทำอะไร

มาถึงตรงนี้ครับเป็นน้ำสมุนไพรเป็นสินค้าโอท็อปของที่นี่อีกอย่างหนึ่ง

นี่นะครับน้ำสมุนไพร แก่นตะวัน จะ กระชุ่มกระชวย

ชะลอความแก่ ชะลอความชราโอ้ยอย่างนั้นพี่ต้องขอละ โอ้

นี่ครับที่โด่งดังอีกอย่างหนึ่งเป็นขนมเทียนแก้ว

ปกติขนมเทียนมันจะขุ่นทึบมองไม่เห็นไส้เป็นแป้งทึ

เชิญผู้รู้มาคุยกับเขาบ้าง
พบกับท่านเลยครับท่านนายกสว่างสามปลื้ม
นายกอบตดาวเรือง
เชิญ

ครับใจดีเสมอครับ มีสักสี่หมื่นไหมขอยืมสักนิดหนึ่งเดี๋ยวไปหลังเวที เป็นมาอย่างไรทำไมถึงมาเป็นนายกอบตที่นี่ครับ
นะครับ ตลอดทางก็ผ่านมาเนี่ยก็มาแวะที่สระบุรี
ใครยังไม่ได้ไปขึ้นเหนือออกมาใกล้ๆ แล้วจะกลับเข้าไปในกรุงเทพใหม่
ก็ที่สระบุรีนี่ หนึ่งร้อยสิบสอง โลเท่านั้นเอง ใช่

เอ้าอย่างนี้ความเหนือเหนือความเป็นล้านนายังไม่จบเท่านี้ใช่ไหมครับท่านนายกครับ

ก็มีการแสดงซึ่งเป็นการแสดงที่สืบต่อมาจากบรรพบุรุษของเรา
อยากจะเห็นแล้วก็สนใจนะครับ เดี๋ยวชมการแสดงของเรา อ้าว
เอางั้นเราไปช่วงนี้กันเลยครับอบ

ตขอโชว์ อบ

อย่างที่ท่านนายกได้บอกเอาไว้ว่า
ความเป็นล้านนาเนี่ยยังไม่หมดครับ
จัดเต็มมาอย่างแน่นขนาด
จนต้องขอมาโชว์กันเลยทีเดียว
กับการแสดงตีกองสะบัดชัยตบมะผาบ

จากศูนย์วัฒนธรรมไทยยวนบ้านอาจารย์ทรงชัย
จะเป็นยังไงไปชมกันเลยครับ
ตีฆ้องร้องเป่ามันเป็นตอนบอกข่าว บอกข่าว คนละแบบ ใช้ดนตรีเพื่อปลุกขวั
กำลังใจ โอ้โห ดาบมีดาบจะหลุดมาทางนี้ไหม
โอ้ยไว้ ระว

มาแล้วครูมาฝึกใครแล้วใครฝึกครูมาที่ไหน แล้วคนที่ไหนฝึกครู
ขอบพระคุณมากครับผม พ่อครูทรง

แต่ก่อนอื่นเนี่ยเราขอพาคุณผู้ชม
มาแวะเที่ยวที่ชุมชนบ้านต้นตานกันก่อนล่ะครับ
ที่นี่เนี่ยเขาอนุรักษ์ประเพณีการทอผ้า
ในแบบชาวไทยยวนมาแบบยาวนานเลยทีเดียว

เขารับชมรายการของไทยรัฐทีวีกันทั่วหน้าแบบชัดแจ๋ว
ไทยรัฐทีวีเนี่ยทางสระบุรีเคเบิลทีวีได้บรรจุไว้ในช่องสามนะครับ
ซึ่งออกสัญญาณทั้งอนาล็อกแล้วก็ดิจิตอลในช่องเดียวกัน
ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มของไฮก็จะเหมือนกันทั่วประเทศ
ทีนี้เครือข่ายที่ครอบคลุมของสระบุรีเคเบิลเนี่ยก็จะคลุมไปหลายอำเภอ
ไทยรัฐทีวีเนี่ยจุดเด่นเลยที่พี่ดูเองเนี่ย
รู้สึกว่าช่องข่าวเนี่ยจะเด่นมากนะฮะ
ข่าวน่าสนใจฉับไวนะฮะตามสไตล์ไทยรัฐเลยนะครับ
ส่วนวาไรตี้อื่นๆก็น่าสนใจนะครับ
รายการอบตมหาสนุกก็น่าสนใจนะครับ
ได้เล่นเกมสนุกสนานและยังได้เงินคืนไปที่อบต.
ก็เป็นการช่วยพัฒนา
ใครที่อยากชมไทยรัฐทีวีกันชัดแบบนี้ครับ
สามารถติดต่อได้ที่สระบุรีเคเบิ้ลทีวี
ตามเบอร์โทรศัพท์และที่อยู่ข้างล่างนี้เลยครับ
อบตมหาสนุก